คุณผู้ชมคะเป็นเรื่องเศร้าลุงเต็นนะคะ
ที่เข้าไปหาของป่าแล้วศูนย์หายในป่าภูหลวงหกวัน
สุดท้ายเจอแต่เจอเป็นร่างไร้วิญญาณ

ภรรยาพอรู้ข่าวเนี่ยร้องไห้แทบขาดใจเลยค่ะ
นี่นะคะคือนางสายทองศรีบุรินอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
พอได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ชุดเดินเท้า
ค้นหาในเต็นดาทองอายุห้าสิบสองปีผู้เป็นสามี
หลงอยู่ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูหลวง
ห้วยโศกอำเภอภูเรือจังหวัดเลย
ว่าพบศพลุงเต็นอยู่กลางป่าเนี่ยนะคะ
ภรรยาก็ร้องไห้นี่คือจุดที่พบศพลุงเต็นนะคะ

เพื่อนญาติญาติต้องประถมพยาบาลกันนะคะ
จุดที่พบศพลุงเต็นอยู่บนป่าภูหลวง
ห่างจากจุดที่ศูนย์หายไปทางทิศใต้ประมาณสามกิโลค่ะ
เบื้องต้นนะคะสภาพศพไม่มีบาดแผล
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายด้วยนะคะ
แต่ข้างศพมีไม้ค้ำยันสองอันตกอยู่
ว่าลุงเต็นน่าจะมีอาการเจ็บที่ขา

ก่อนจะเสียชีวิตเหมือนกับหาไม้ค้ำยันเพื่อช่วยเดินนะคะ
กลับไปเมื่อช่วงเช้าค่ะ
กู้ภัยพร้อมด้วยตำรวจทหาร
กระจายกำลังค้นหาลุงเต็นผู้สูญหายเป็นวันที่เจ็ด
หลังจากเข้าไปหาของป่ากับญาติ
ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูหลวง
แล้วก็เดินไปตักน้ำที่ลำทาน
หลงอยู่ในป่าตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะคะ
ตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสี่เจ็ดอำเภอด่านซ้าย
นำกำลังพลนำสุนัขดมกลิ่นสองตัว

สุนัขสองตัวนี้ก็ไปช่วยดมกลิ่นเสื้อผ้า

เมื่อวานนี้ได้กลิ่นเหม็นเน่า

ก็ไปเจอไฟฉายเจอขวดน้ำของลุงเต็น
อยู่ห่างจากจุดศูนย์หายไปสามกิโล
ก็เลยระดมกำลังไปค้นหาจุดดังกล่าว
สุดท้ายพบศพลุงเต็นอยู่ใกล้ตรงนั้นนะคะ
จุดที่พบศพลุงเต็นอยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณเก้ากิโล

ที่บริเวณศูนย์ค้นหาคนหายได้นะคะ
เพราะว่าฝนตกหนักมากรถยนต์ขึ้นไปไม่ได้
ก็ต้องใช้รถไถขึ้นไป
คาดว่าจะนำศพลงมาได้ภายในคืนนี้
แล้วก็ต้องส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลภูเรือค่ะ
ตอนนี้ก็เจอศพแล้วนะฮะ

นางสาวภูมารินคงเพียรธรรมในอำเภอภูเรือ
เปิดเผยนะครับบอกว่าจนถึงขณะนี้เนี่ย
ยังนำศพของในเต็นลงมาจากป่าภูหลวงไม่ได้
เพราะว่ามีฝนตกลงมาทำให้รถไถ
แล้วก็รถยนต์ที่ขึ้นไปเนี่ยติดลมด้วย
คุณกิติศักดิ์ไปตามเรื่องนี้อยู่นะครับ
เมื่อส่งเจ้าหน้าที่อีกชุดขึ้นไปก็เจอปัญหาเดิม
จนทำให้ยากต่อการนำศพลุงเต็นลงมาด้านล่าง
อีกปัญหาก็คือเรื่องของการสื่อสารด้วยนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ยังต้องประเมินกันนาทีต่อนาทีนะครับ
เรื่องการไปเอาศพลงมานะฮะ ปัญหาและอุปสรรคก็คือว่าตั้งแต่พบร่างนะคะฝนตกตลอดนะคะแล้วก็เส้นทางเนี่ยตั้งแต่เมื่อเช้านี้ที่ฝนไม่ตกเข้าไปก็ลำบากอยู่แล้วนะคะต้องใช้รถไถกุยทางแล้วก็
ก็ยังไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายออกมาได้นะคะ
แล้วก็ตอนนี้ก็คือว่ารถออฟรถก็พยายามที่ที่จะ
นั้นก็จนจนน้ำมันหมดตอนนี้ก็ต้อง
ส่งกำลังบำรุงค่ะกำลังเอารถไถนำน้ำมันเข้าไปสนับสนุนค่ะ ภรรยา

ก็เชื่อแต่แรกว่าถูกผีบางตาอาถรรพ์ป่าอะไรประมาณนี้
เจ้าป่าเจ้าเขาตอนนี้ยังเอาศพลงมาไม่ได้
ก็มองว่าเออเป็นเรื่องอาถรรพ์เจ้าป่าเจ้าเขาอะไรหรือเปล่า

แต่ท่านนายอำเภอบอกว่ามันก็เป็นเรื่องทางหลักวิทยาศาสตร์นี่แหละ
คือสภาพพื้นที่แล้วก็ฝนตกลงมาอีกอะไรพวกนี้นะครับ
ก็เดี๋ยวจะวางแผนกันต่อไปนะฮะ
แต่วันนี้ต้องยุติก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันอีกทีหนึ่ง